เราพูดถึงทีมชาติกับโอกาสที่จะขึ้นไปถึงอันดับที่หนึ่งร้อยของโลก
ติดท็อปหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งนะครับการประกาศดับในครั้งหน้านะครับ
เรามีเกมสำคัญในการเจอกับมาเลเซียแล้วก็เวียดนาม
เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่แพ้เลย
หรือว่ายิ่งเอาชนะทั้งสองเกมเนี่ยนะครับ
เราจะกระโดดไปอยู่อันดับได้ดีขนาดไหนครับ

สำหรับอันดับของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่ไปอยู่ในระดับท็อปร้อย

ก็โอกาสที่จะกลับไปตรงจุดนั้นมันก็ยากเย็นซะละเกิน

ก็ถือว่าดีที่สุดในรอบเกือบสิบปีก็คือเก้าปีสองเดือน

เพราะว่าคะแนนคิดแบบใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะ
คือค่าคะแนนมันค่อนข้างจะนิ่งกว่าระบบเก่า
นะครับก็โอกาสที่จะเข้าท็อปหนึ่งร้อย
จากการประกาศอันดับโลกในเดือนพฤศจิกายนหากทีมไทยชนะสองเกม
เรามองแบบนี้ไปก่อนก็คือชนะทั้งเวียดนามแล้วก็มาเลเซียในศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
นัดที่สี่แล้วก็ห้าทีมไทยเนี่ยจะเก็บเพิ่มเกือบเกือบสามสิบคะแนนถือว่าเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวต้องมาคำนวณอีกทีนึงแต่ที่แน่เนี่ยคะแนนของฝั่งเราเนี่ยมันมีละสามสิบแต้ม
แล้วก็ยังมีอีกนะครับหากทีมที่มีอันดับอยู่ในกลุ่มโดยรอบอันดับที่
มีผลการแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนที่แพ้คะแนนสะสมของทีมเหล่านั้นก็จะลดลง
และเป็นโอกาสที่ทีมไทยก็จะทำคะแนนเพิ่มขึ้นแล้วก็แซงขึ้นไป
แน่นอนอันนั้นเป็นปัจจัยอีกอีกหนึ่งเรื่องซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบโอ้โหทุกทีมในโซนบนของเราเนี่ยแพ้กันหมด
แต่ผมเชื่อว่าสามสิบแต้มเนี่ยพอที่จะพุ่งพลวดนะเพราะว่าคุณดูสิขนาดเราเนี่ย
เรายังหลุดขึ้นมานะจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ มา หนึ่งร้อยเก้า ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยเราชนะเยอะเหมือนกัน
แต่มันไม่ใช่เกมใหญ่ไง คือมันก็มีความเป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของเราด้วยเป็นหลักนะฮะ
สำหรับทีมไทยเนี่ยเคยอยู่ในกลุ่มท็อปร้อยครั้งล่าสุดในการจัดอันดับเดือนมีนาคมเมื่อปี สองพันสิบ นู่นแหละครับ
ครั้งนั้นอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยอยู่ในท็อปร้อยอีกเลย
ส่วนอันดับที่ดีที่สุดของไทยนะครับในรอบสิบปีนั่นก็คืออันดับที่เก้าสิบแปดของโลกในเดือนกุมภาพันธ์ในปี
ส่วนดีสุดที่เคยทำได้เนี่ยคืออันดับ๔๓ของโลกนะครับดีน่าเชื่อมกันแต่ว่าในยุคนี้ท่านเล่มดับดีต่อเนื่องแล้วเข้ารอบสุดท้ายในโซนเอเชียบ่อยบ่อยผมว่าก็มีโอกาสจะกลับไปกับจุดนั้นได้ครับ

แต่ว่าในยุคนี้ถ้าเล่นแบบดีต่อเนื่องแล้วเข้ารอบสุดท้าย
โซนเอเชียบ่อยผมว่าเราก็มีโอกาสจะกลับไปอยู่จุดนั้นได้ครับ

อากิรานิชิโนนะครับโค้ชชาวญี่ปุ่นทีมชาติไทยก็เดินทางกลับถึงไทยแล้ว
เพื่อเดินหน้าในการเตรียมความพร้อมครับลุยสองนัดใหญ่ที่จะบุกไปเยือนทั้งหมด
แล้วก็การเตรียมทีมชุดซีเกมด้วย
ภายในสัปดาห์นี้ครับก่อนเข้าแคมป์นิชิโนจะมีการประชุมเพื่อแบ่งบทบาทของทีมงานสตาฟ
ที่ทั้งสองชุดจะเริ่มเข้าแคมป์ช่วงแรกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
คือมันมีข่าวอยู่แล้วว่าใครต้องทำอะไรบ้างนะครับ

โค้ชแบนจะดูทีมก่อนเพราะว่าโค้ดระไปคุมอยู่สิบเก้าปี
แต่ว่าเดี๋ยวคนต้องแจกแจงงานเพราะไม่ใช่แค่บอกว่าคนนี้ไปทำอะไร
แต่ว่าไม่ได้แจกแจงงานรูปแบบการทำทีมของนิชโน
เขาต้องการให้ชุดซีเกมกับชุดใหญ่เนี่ย
มันมีระบบการเล่นที่
คล้ายคลึงกันเวลาดึงใครมาเสริมจะได้ไม่ต้องปรับตัวมาก
ก็เชื่อว่าการเข้าแคมป์เก็บตัวครั้งนี้
ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยน่าจะเป็นการเก็บตัวที่ค่อนข้างจะเข้มข้น

แล้วก็ครั้งนี้ก็เรียกนักเตะเข้ามาเยอะอยู่ด้วยนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
เอเชียรอบสองกลุ่มจีนในนัดของเดือนพฤศจิกายน
คือนัดที่สี่จะบุกไปเยือนมาเลเซียก่อนนะครับ
ที่สนามบุกิจจาริวในวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
รัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดครับ
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีแล้วจะเริ่มคิกออฟ
แข่งขันกันก็ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
อีกหนึ่งเกมครับสิบเก้าพฤศจิกายนครับ
ไทยบุกไปเยือนเวียดนามนี่ก็เป็นเกมมันระดับห้าดาวเลยนะครับ
ต้องติดตามกันให้ได้แข่งขันที่สนามบิดิงสเตดียม
โดยทั้งสองเกมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละครับจะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอย่างแน่นอนและ